ต้องบอกวันนี้แถวไทยรัฐเนี่ยคึกคักมากเลยเพราะว่าใกล้กันนี้มีตลาดนัด
จตุจักรวันนี้เปิดให้บริการวันแรกแล้วนะคะโอ้โหชาวไทย
ชาวต่างชาติแห่มาเดินกันให้หายคิดถึงหลังจากที่ปิดไป
ตั้งแต่ยี่สิบสองมีนาคมค่ะก็ดีใจทั้งคนซื้อแล้วก็คนขาย
นะคะแต่ก็อย่างที่เห็นเขามีการตรวจคัดกรองอย่างเข้มงวด
มีจุดตรวจอยู่แบบนี้หกจุดทุกคนที่จะเข้าตลาดต้องล้างมือ
ต้องถูกวัดอุณหภูมิและต้องสวมหน้ากากอนามัยใครที่อุณหภูมิ
ร่างกายสูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสไม่มี
สิทธิ์เข้าตลาดนะคะซึ่งอากาศร้อนมากก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าจะลอดเข้าไป ถูกต้องไม่รู้ นานนี่ก็จะเกินนะ
จะรอดเข้าตลาดไปได้กี่คนนะคะเขาบอกว่าก็ดีใจแหละ
ถึงแม้ว่ารายได้จะหายไปประมาณร้อยละหกสิบถึง
ในช่วงเวลาที่โดนสั่งปิดตลาดไปเนี่ยผู้ประกอบการ
เขาบอกว่าเขาก็มีการปรับกลวิธีนะขายออนไลน์บ้างอะไรบ้าง
แถมต้องขอบคุณด้วยนะคะเพราะว่าเจ้าของล็อกเนี่ยยกเว้นค่าเช่าให้
หลังจากนี้เขาบอกจะมีการประเมินเป็นรายเดือนค่ะดูจากสถานการณ์ว่านักท่องเที่ยวและประชาชนจะกลับมา
เดินซื้อของที่ตลาดนัดจตุจักรกันมากน้อยแค่ไหน นางวรยาวัฒนรัตน์รองปลัดกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ตรวจด้วยตัวเองเลยด้วยนะคะ
ก็ตลาดเนี่ยเปิดตั้งแต่ตีห้าจนถึงหกโมงเย็น คุณวรยาบอกว่าตั้งแต่เปิดตลาดตีห้าก็มีคนทยอยมาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง
แต่ก็อย่างที่บอกค่ะหน้ากากอนามัยยังไงก็ต้องสวมนะคะส่วนประเด็นเรื่องค่าเช่า มีการงดเก็บค่าเช่าจากผู้ค้าสามเดือนนะคะก็คือมีนาเมษาแล้วก็พฤษภาคมมีการทำหนังสือ
เดือนด้วยตั้งแต่มีนาคมจนถึงพฤศจิกายนแต่
เรื่องการของงดเก็บค่าเช่าจากกทมเก้าเดือนเนี่ยยังไม่ได้รับการตอบกลับนะคะ
สบคเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมทดลองเปิดห้างให้เป็น
ตัวอย่างก่อนจะประเมินว่าสามารถมีมาตรการในการป้องกัน
การระบาดได้มากน้อยขนาดไหนนะคะโดยจะผ่อนปรนในระยะ
ที่สองก็คือสิบเจ็ดพฤษภาคมนี้ส่วนยอดล่าสุดผู้ติด
เชื้อในไทยวันนี้เพิ่มมาสี่รายนะคะนายแพทย์ทวีสิน
วิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
หรือสบค ก็แถลงสถานการณ์ประจำวันค่ะพบผู้ป่วย
ใหม่สี่รายแบ่งเป็นกลุ่มผู้ที่มีประวัติสัมผัสกับผู้
ติดเชื้อหรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดในหนึ่งราย
มีกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่สามรายเป็นผู้ป่วยที่มีประวัติ
เสี่ยงจากการไปทำงานหรือไปในสถานที่ชุมนุมชนอีก
หนึ่งรายและเป็นกลุ่มที่มาจากการค้นหาเชิงรุกใน
ชุมชนที่ยะลาอีกสองรายค่ะขณะเดียวกันมีผู้ป่วยที่
รักษาหายเพิ่มขึ้นสามราย เสียชีวิตไปหนึ่งศพนะคะเป็น
ชายไทยอายุหกสิบแปดปีเป็นคนกรุงเทพอาชีพธุรกิจ
ส่วนตัวค่ะ โดยเริ่มป่วยตั้งแต่ สิบเก้า มีนาคม เริ่ม
จากมีไข้ปวดกล้ามเนื้อไปรักษาตัวในโรงพยาบาลแห่ง
หนึ่งในกรทม มีภาวะแทรกซ้อนติดเชื้อในกระแสเลือด
แล้วก็ไตวายนะคะจนกระทั่งเสียชีวิตเมื่อวันที่เก้า
พฤษภาคมนี่แหละค่ะ ส่วนผู้ป่วยสะสมทั้งหมดตอนนี้มี
อยู่ สามพันสี่ ราย กลับบ้านได้แล้ว สองพันเจ็ดร้อยแปด
สิบเจ็ด ราย ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอีก หนึ่งร้อยหกสิบ
เอ็ด ราย และเสียชีวิตสะสมรวมแล้ว ห้าสิบหก ศพนะคะ
นายแพทย์ทวีสินเนี่ยยังพูดถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับ
กระบวนการรับฟังความคิดเห็นเตรียมที่จะปลดล็อกเป็นระยะ
ที่สอง บอกว่าจากการประชุมสบคชุดเล็กช่วงเช้าวันนี้
ก็หารือกันนะคะว่าจะหากลุ่มตัวอย่างเป็นพื้นที่
ทดลองเปิดก่อน อย่างเช่นถ้าเป็นห้างสรรพสินค้าก็จะหา
มาหนึ่งพื้นที่ในการทดลองเปิดเพื่อประเมินว่าพอเปิด
แล้วเนี่ยมาตรการต่างๆภายในห้างจะเป็นอย่างไรประชาชน
ที่จะมาเนี่ยต้องปฏิบัติตัวยังไงและมีข้อจำกัด
อะไรบ้าง ก่อนที่จะประเมินผลกันนะคะ คือ สิบหก
พฤษภาคม ถ้าประเมินผ่านค่ะ สิบเจ็ด พฤษภาคมก็จะ
ประกาศผ่อนปรนเป็นระยะที่สองต่อไปนะคะแต่อันนี้ก็
แน่นอนว่าต้องขึ้นอยู่กับตัวเลขของผู้ติดเชื้อที่
ไม่ได้เพิ่มขึ้นสูงด้วยนะคะส่วนนางลัคนาตัน
ทวุโธรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะยืนยันบอก
วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้กระทรวงศึกษาจะเปิด
ภาคเรียนอย่างแน่นอนทีนี้รูปแบบเนี่ยยังขึ้นอยู่กับ
สถานการณ์เป็นอย่างไรนะคะถ้าเริ่มกลับเข้าสู่
ภาวะปกติก็จะเปิดให้เรียนที่โรงเรียน แต่ถ้ายังไม่
ปลอดภัยก็จะต้องใช้วิธีสอนโดยออกอากาศผ่านทางไกล
สิบแปด ช่อง เพื่อให้ครอบคลุมนักเรียนทุกระดับตั้งแต่
นุบาลไปจนถึงมัธยมศึกษาปีที่หกแล้วก็อาชีว
ศึกษาด้วยรวมทั้งกศนด้วยนะคะ